คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันหน่อยดีกว่า
เป๊กเปรมมณัฐแล้วก็พี่นิวเนาะนิวนพัดศร
แต่งงานกันมาก็หลายปีแล้วพี่แจ๊คไปใส่ซองงานแต่งเขาหลายปีแล้วถูกไหม
นี่ก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีลูกมีเบบีไม่ใช่แค่เราลุ้น
เขาเองก็บอกเขาก็ลุ้นจนเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าอะไร
เล่นลูกเพื่อนมาหลายปีแล้วอยากเล่นลูกตัวเองบ้าง
ขอลุยงานต่อเลยพี่เป๊กเปรมณัชมาโปรโมทงานวิ่งการกุศล
งานนี้ก็จัดไปแล้วสิบเก้ามีนาคมนี้นะ

เตรียมจัดยังไม่ถึงสิสิบเก้ามีนาคม
จากนี้ค่ะเราก็ขออัปเดตเรื่องครอบครัวนิดนึง
คู่ของพี่เป๊กกับพี่นิวนพัดศรเนี่ยนะฮะ
ดีกรีความรักความหวานคู่นี้สิบสี่ปีพี่แจ๊ค
แต่งงานกันมาก็นานแล้วก็ตอนนี้ยอมรับเลยว่าอยากมีเบบีกับเขาแล้ว
เห็นจากเพื่อนคนใกล้ชิดนี่นะคะ
มีลูกแล้วสนุกสนานพากันไปลุยเที่ยวทั้งครอบครัว
ไม่รู้เขามาเห็นเฟซบุ๊คคุณพลอยหรือเปล่านะ
เห็นลงรูปลูกบ่อยเขาบอกเขาอยากมีลูก
ก็อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้บ้างทำทุกวิถีทางเลยค่ะ
พบแพทย์ก็แล้วไม่ได้ใช่ไหมพบพระก็ไปมาแล้ว

เดินทางไปไหนขอเรื่องลูกตามภาษาคนอยากมี
มาเกิดสักทีเถอะลูกจ๋านะคะ
รวมไปถึงเรื่องสุขภาพอีกที่ทั้งคู่ใส่จิตใส่ใจ
เบบีมาเมื่อไหร่พร้อมเลี้ยงทันทีค่ะ
พอหมดโควิดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีเพราะว่า

ซึ่งแบบเป็นครอบครัวที่สายลุยกันหมด
มันก็เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่น
โมเมนต์ที่เรียกว่าครอบครัวจริง
ล่าสุดก็เหมือนจะไปอุดรมาอุบลเชียงราย
สุดท้ายก็อยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตหรือเปล่า
บางทีก็ที่มูก็คือทำบุญนี่แหละ
มูคือการไปทำบุญเพื่อน้องที่เขามีบุญเขาอาจจะยังไม่พร้อมมาเกิด
แต่ถ้าเราบุญถึงน้องก็พร้อมที่มาเกิดเลย
ลูกจ๋ามาได้แล้วลูก
แต่นี่เป็นไอเดียเป็นความคิดที่แบบทำให้เราสบายใจส่วนหนึ่งนะ
อย่างคุณเป๊กบอกว่าถ้าน้องที่แบบอาจจะกำลังจะมาเกิดแล้ว
เราก็ทำบุญเสริมดวงเสริมบุญให้น้องไป
จะได้แบบมีพละกำลังจิตวิญญาณที่พร้อมจะพุ่งเข้ามาเกิดกับเรา

แต่เอาจริงนะกำลังใจของพ่อของแม่เนี่ยสำคัญมากนะคะ

เดี๋ยวรอลุ้นเบบีกันต่อไป